เรื่องของกัญชาที่ผลักดันไว้ตั้งแต่

คราวหน้าเอาไงต่อฮะถ้าเป็นรัฐบาล
ร่างของคณะกรรมธิการที่ผ่านเสียงข้างมากมา
มันยังอยู่อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นร่างที่ดีนะครับ อืม
เพราะว่าร่างของภูมิใจไทยมี สี่สิบห้า มาตรา
เข้าสู่คณะกรรมาธิการซึ่งประกอบด้วยพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ย
ออกมาเป็น เก้าสิบ มาตรา ก็ต้องถือว่ามีความเข้มงวดรัดกุม
เพียงแต่ว่าก็มาถูกเบี้ยวกันในตอน
จะลง วาระสอง
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของการเมืองไม่เป็นไร
หลังจากนี้ถ้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ

กฎหมายกัญชาต้องผ่านนะครับ
คิดว่าเรื่องนี้ภูมิใจไทยที่
ประกาศเป็นนโยบายไว้ในการหาเสียงครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ

แต่เรื่องกฎหมายกัญชานี่ไม่ได้อยู่ในนโยบายนะครับ

กัญชามาเป็นกัญชาทางการแพทย์เศรษฐกิจและสุขภาพ

และปลดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดนะครับ
คำว่าเสรีแต่เสรีเพื่อนำมาใช้ในกรอบการแพทย์เศรษฐกิจและสุขภาพ

แล้วก็ พักภูมิใจไทยก็สามารถที่จะทำให้
กัญชาไม่ได้ถูก ระบุเป็นพืชยาเสพติดอีกต่อไป นะครับ
แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็มี
ประกาศกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะกำกับดูแลควบคุม
เปรียบเสมือนกฎหมายสำหรับผู้ที่จะ
ใช้ใช้กัญชาเนี่ยไป ประกอบธุรกิจต่างอย่าง
คนที่ได้ประโยชน์จากกัญชาเขาก็ให้ดอกไม้ทั้งนั้น นะครับ
แล้วก็คนที่คิดว่าจะโยนก้อนอิดมาถ้าวันหนึ่งเกิดเจ็บป่วย
แล้วสามารถใช้ สารสกัดจากกัญชาใช้สรรพคุณของยากัญชา นะครับครับ
ที่เป็นยาแผนไทยแผนโบราณแผนปัจจุบันทั้งหมดเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้
ผมก็มั่นใจว่าเขาจะวางก้อนอิดแล้วก็ส่งดอกไม้มาให้กับพรรคภูมิใจไทย
พรุ่งนี้จะไปสมัคร ปาร์ตี้ลิสต์กันส่งรายชื่อแคนดิเดตนายกด้วย
อย่างที่คุณอนุทินบอกเนี่ยคุณชูวิทย์เขาบอกเขาจะไปรอที่สถานที่สมัครด้วย

ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับคนที่ต่อต้านกัญชาเนี่ย ส่วนใหญ่ เข้าไม่ถึงการวิจัย นะครับมีอคติแล้วก็ ไม่รับฟัง ความเห็นของ ผู้ที่ได้ประโยชน์จากการใช้กัญชาในการ รักษาโรคในการในทางการแพทย์แล้วก็ ผู้ที่สามารถนำ
พืชกัญชาเนี่ยไปผลิตเป็น สินค้าต่างๆมากมายสร้างรายได้ให้กับประเทศสร้างรายได้ให้กับผู้คนนะครับจ้างงานต่างๆมากมาย ตลาดนี้มีมูลค่าหลายแสนล้านนะครับ ในประเทศไทยเราเองเนี่ย ปีหนึ่งก็หลายหมื่นล้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า คนที่เขา เห็นถึงผลเห็นถึงประโยชน์เขาก็มีความเชื่อมั่น นะครับส่วนคนที่ต่อต้านเนี่ยก็ เราก็คง
เพิ่มความรู้เพิ่ม ข้อมูลต่างๆให้เขาได้ได้รับทราบจนจนวันที่ที่เขา จะได้เห็นว่ามันมีประโยชน์
อย่างผู้ที่ป่วย คนที่ป่วยมากๆเนี่ยได้ข่าวคนคนที่ต้านอยู่ก็ป่วยอยู่ก็อาจจะลองใช้ดูบ้าง
เขาบอกในช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ยก็จะสามารถทำให้มีคุณภาพชีวิตในในการป่วยที่ที่ดีขึ้น
มี ความอยากอาหารมีการลดความเครียดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คิดว่าต้องดูในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์
ส่วนสิ่งที่เป็นโทษเนี่ยมันมีกฎห้ามอยู่แล้วห้ามสูบเสพ สูบเสพนี่ไม่อยู่ในกฎหมายเลยนะ
ห้ามสูบเสพในที่สาธารณะ ห้ามนำช่อดอกไปใช้ทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆโดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้น ครับ
กฎหมายค่อนข้างมีความรัดกลุ่มแต่คนที่ที่ มีอคติเขาก็จะจะมองมองข้ามจุดนี้ไปพยายามไม่พูดถึงจุดนี้
ที่คุณคิดออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านพรรคภูมิใจคิดว่าไม่กระทบหรือไม่กระทบกับกับคะแนนเสียงฐานเสียงของเราในการลงเลือกตั้ง

ครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ